ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
โชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะสู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ

แฟนนั้นมีแต่ก็เหมือนไม่มี
วันหนึ่งในรอบปีโชคดีถึงได้เจอ
สถานะฉันตอนนี้นะเรอยังบนเบอร์วนเวอร์
โสดแต่ไม่สนิทไง
ก็พี่แกเล่นละลายหายตัว
เพื่อนก็อำจนน่ากลัวอาจตายแล้วก็ได้
จะเอาไงก็ไม่มาเอาไง
ณจุดนี้เลยขอไปปล่อยไว้กลัวเสียขอ
ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบ
จ้องจะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่อง
ต้องดอมดอมมองมองโอกาสทองแบบใสๆจีบได้แฟน
ฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้ว
ไม่ต้องไปสนใจ
จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่
ต้องไปแค่แล้วจีบกันตามสบาย เพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่า ห้าพัน

ร้อง ได้ครับ

ได้ให้ล้าน ร้องได้
เออนี่คุ้มข้างมากเลยนะ
และก็ดีใจที่จะได้พูดคำนี้
ร้องได้แบบนี้รับราคา
ก็ผ่านไปได้ตามคาดหมายนะครับ
เพลงนี้ก็คือจีบได้แฟนตายแล้วนะครับเป็นชื่อ
ของคุณยิ้มอาสยามนั่นเอง
เขาเรียกว่าเป็นเพลงลูกทุ่งสมัยใหม่ นะครับ สมัยใหม่
ของคุณยิ้มอาสยามเป็นแนวเพลงนี่
ถ้าคนฟังเพลงเยอะจะออกมันออกป๊อปออกร็อกนิดหนึ่งนะครับ

อันนี้น่าจะเป็นแนวลูกทุ่งเพื่อชีวิตกึ่งกึ่ง
มีหลายแนวผสมอยู่ทีเดียวนะฮะก็
เรื่องของบทเพลงนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงมีการผสม

ก็เป็นเพลงที่ทำให้คุณบุ๋มนะครับผ่านเพลงที่หนึ่งไปได้อย่างสวยงาม
อย่างสบายเลยทีเดียว

มีกำลังใจมากขึ้นนะ มีกำลังใจนะ
ถ้าเกิดว่าความเครียดในหนึ่งในสิบตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเราตัดไปได้ละสิบ สิบเปอร์เซ็นต์

เหลืออีกเก้ามันจะค่อยน้อยลงไปเราจะค่อยผ่อนคลาย

แต่ไม่เป็นไรเรามีเวลาให้คุณบุ๋มได้พักผ่อน
ต้องพักผ่อนแล้วเหรอคะ

ทำไมไม่ซื้อสดล่ะคะเนี่ย
ซื้อสดไม่ไหวแล้วต้องไปซื้อตอนกลางวัน

เพราะมันไม่มีดาว

ถ้าอยากมีดาวตอนกลางวันก็ต้องไปที่นู่น

ท้องฟ้าจำลอง

ดีมาก ว้ายรอดเฉยเลย
เอาละครับคุณบุ๋มตอนนี้ผ่านไปได้หนึ่งเพลงนะฮะ
คุณพ่อก็มาให้กำลังใจนะฮะ

เดี๋ยวให้เพื่อนอยู่แทนไปก่อนนะมาเชียร์ลูกสาวก่อนดีกว่า

และวันนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ
สำหรับผู้ที่ร่วมเล่นเกมกับเรานะครับ
สะสมแต้มเอาไว้ลุ้นรับรางวัลกันต่อไปนะครับ

เข้าไปติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงรูปนะคะ
มุกต่างที่เราไม่ได้ออนในรายการ

หัวเราะกันต่อได้แบบกามค้างวัว

ลืมนะครับเรามีนัดกันนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
เวลาห้าโมงเย็นกับรายการ
ร้องได้ให้ล้านนะครับ

สวัสดีครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ห้าพันแล้ว